มาส่วนเรื่องนี้ไปดูเรื่องนี้หน่อยค่ะ เอ่อร้านขายทองที่ลาวเนี่ย ครับ
มาเปิดใจบอกว่าถูกมิจฉาชีพชาวไทยอายุ หกสิบสอง ปี
คุณผู้ชมหลอกซื้อสร้อยคอทองคำแท้ยี่สิบบาท
ก็หกแสนกว่าบาทอะคุณนัทพงศ์แล้วให้น้องสาวที่ไทยเนี่ย
ทำธุรกรรมนะคะสั่งจ่ายเป็นเคลียร์ลิ่งเช็ค
เงินเข้าบัญชีร้านแต่สุดท้ายเนี่ยเช็คเด้ง
ถูกยกเลิกศูนย์เงินศูนย์ทองค่ะ
ไปเลย ไปแล้วเนาะ

นี่แหละค่ะ ครั้งนี้นะคะมาในลักษณะคนซื้อทองแบบครบ
องค์ประกอบเลยนะคะดูทองเลือกทองซื้อทองซื้อเยอะด้วย
แล้วจ่ายเป็นเช็คแต่สุดท้ายเช็คเด้งไม่มีเงิน
นี่ก็คืออีกรูปแบบหนึ่งที่ต้องระวังด้วยเช่นเดียวกัน
เจ้าของร้านทองที่ประเทศลาวเขาเอาคลิปนี้มาโพสต์นะคะ
เป็นคลิปกล้องวงจรปิดค่ะนายรัชตาอายุหกสิบสองปีชาวเชียงราย
เข้าไปในร้านคำมาลัยอยู่ที่แขวงสวรรณเขต
เมื่อวันที่สิบห้าที่ผ่านมาแล้วซื้อสร้อยคอทองคำ
แท้สองเส้นเส้นละสิบบาทน้ำหนักรวมเนี่ยยี่สิบบาท
มูลค่านะคะแล้วก็ให้น้องสาวที่อยู่ไทยเนี่ย
โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของร้านเขาเท้าสมประดิษฐ์สุริยาค่ะ
เจ้าของร้านทองบอกว่าทางร้านเช็คยอดบัญชีธนาคาร
ก็พบว่ามียอดเงินที่ตกลงกันไว้โอนเข้ามาเรียบร้อย
ก็ให้ทองไปก็ไม่คิดว่าเช็คเนี่ยจะถูกยกเลิกสั่งจ่าย
ก็เลยยกเลิกในเวลาต่อมาค่ะ
โอนเข้ามาเนี่ย เงินมันก็ขึ้นโชว์ในยอด คงเหลือของเรา
ว่าเงินมันเข้าแล้ว คราวนี้เราก็ไม่ได้เอกใจอะไร
แล้วก็เอาทองให้เขาไปแล้วเขาก็รีบออกไป
รีบออกไปมากอันนี้คือเราจะโอนเงินออกเนี่ยเราโอนออกไม่ได้
เราก็เลยโทรน้องชายก็เลยโทรเช็คกับทางคอร์เซ็นเตอร์
เซ็นเตอร์บอกว่าเงินเข้าแล้วแต่ว่ารอเคลียร์ลิ่งอยู่
เราก็รอดูยอดดูว่าสามารถโอนออกได้ไหมมันก็ขึ้นในแอปธนาคารนะครับว่า
ยอดยอดหกแสนห้าหมื่นสามพันที่เข้าเนี่ยมันถูกตัดออกออกไปเอง
ก็เลยรู้ว่าเขาไม่ได้โอนเงินเข้าให้เราแต่เขาเป็นการเอาเงินเข้าบัญชีเรา
ผ่านการจ่ายทางเช็ค ครับ ซึ่ง ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นมันเป็นเรื่องที่หลายคนยังไม่ทราบ

ไม่มีเงินโอนเข้ามาธนาคารเขาก็ตัดออก นะคะเนี่ยค่ะ ครับ
ทีนี้เขาไปดูเส้นทางนะคะที่คนร้ายเนี่ยหลบหนี
ก็พบว่าจากจุดก่อเหตุข้ามฝั่งไปนครพนม
ต่อรถโดยสารไปสกลนครค่ะนี่ทราบเส้นทางกันขนาดนี้เลยนะคะ
วันนี้เท้าสมประดิษฐ์เจ้าของร้านข้ามฝั่งมาจากประเทศลาว
เข้าแจ้งความกับตำรวจสพเมืองมุกดาหาร
เอาผิดมิจฉาชีพคนนี้เขาบอกว่าเขาเชื่อว่าน่าจะมีมากกว่าหนึ่งคนอย่างแน่นอนนะคะ
แล้วผู้ก่อเหตุเมื่อสักครู่นี้เห็นหน้าชัดเลยนะคะ
ก็ปรากฏว่าไปตรวจประวัติโอ้โหประวัติโชคโชนค่ะ
เปลี่ยนชื่อนามสกุลหลายครั้งแล้วตะเวนก่อเหตุลักษณะแบบนี้ค่ะ
แบบเดียวกันเลยหลายครั้งนะคะแล้วก็เคยถูกจับเมื่อปี สองพันห้าร้อย
คดีช่อกงร้านทองคือเหมือนกันเลยค่ะทำทีซื้อทองตอนนั้นเนี่ยน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ล้านเจ็ดนะคะสองล้านเจ็ดแสนจากร้านในห้างสรรพสินค้ามาบุญครอง
แล้วก็เอาเช็คเงินสดชื่อคนอื่นที่แจ้งหายไว้มาจ่าย
แต่พอเขาเอาเช็คไปเบิกจริงเบิกไม่ได้เช็คเด้งก็ลายเซ็นไม่เหมือนเจ้าของตัวจริงนะคะ
แล้วก็ไปใช้วิธีแบบนี้อีกสองแห่งที่หนองคายแล้วก็สุรินทร์ใช่
คือได้ทรัพย์สินจากผู้เสียหายไปสามแห่งเนี่ยนะคะสิบหกล้านบาทคุณผู้ชม
ทองเนี่ยแปดร้อยห้าสิบบาท
เห็นหน้าชัดแบบนี้คิดว่าน่าจะใช้เวลาไม่นานในการติดตามจับกลุ่มตัวนะคะ